เหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้อยเอ็ดเมื่อวานนี้
เมื่อวานวันครูแห่งชาตินะฮะที่ร้านทองแห่งหนึ่งนะครับ
มีหญิงสาวคนหนึ่งทำทีมาขอซื้อทอง
แล้วก็ฉวยจังหวะนะครับในการฉกทองแล้ววิ่งหนีออกนอกร้านเลย
คนก่อเหตุนี่เป็นอดีตครูด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ
หลังจากได้ทองไปแล้วเกิดอะไรขึ้นไปดูต่อเลยนะครับ
นี่ฮะ คือพอ นี่ตอนเดินเข้ามานะครับ
ตอนเดินเข้ามาพนักงานก็นี่ฮะกำลัง ปัดกวาดทำความสะอาดร้าน

ริมถนนสายร้อยเอ็ดโพนทองนะฮะ
ตะบนเกาะแก้วอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด

พนักงานของร้านก็ผู้หญิงนี่วิ่งตาม ตามค่ะ

กำลังจะขึ้นจักรยานยนต์จะขี่หนีนะฮะ
ดูนะครับคนนี้เร็วมากถีบปึ้งเข้าไป

โดยพนักงานสาวของร้านสองคน
คือโชคดีที่คนก่อเหตุไม่ได้มีอาวุธอะไรนะครับ
ก็สามารถล็อกตัวไว้ได้นะครับทุกผู้ชมครับ
นี่แล้วก็มีคนก็มาช่วยกันต่อนะครับ โอ้โหดูสิฮะ
พนักงานของร้านนี่คุมไว้ได้นะครับ แล้วก็มีคนมาช่วยต่อ
คนก่อเหตุเนี่ยเป็นอดีตครูนะฮะเดี๋ยวฟังทางร้านก่อนนะครับ
ทางร้านเนี่ยพนักงานบอกว่าหลังจากที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยฉกทองออกไปแล้ววิ่งออกไปหน้าร้าน
กับเพื่อนก็วิ่งตามไป ไปถึงหน้าร้านเนี่ยเห็นคนร้ายกำลังจะขี่จักรยานยนต์ออกไป
กระโดดถีบที่หน้าอกก่อนเลย ก่อนจะคุมตัวแล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ
แถวนั้นมีตู้ยามชุมชนเกาะแก้วอยู่พอดี

ดึงเงินคนละมือเลยค่ะ ทองขนาดนั้นก็ทองก็อยู่กับเขา

ได้ถามเขาไหมว่าทำไมเขาลงมือก่อเหตุแบบนั้น
ก็บอกว่าเขาจำเป็นต้องใช้เงิน เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
นี่พนักงานที่จับคนร้ายไว้ได้นะครับ วันนี้พนักงานสอบสวนสภ.เสลภูมิ
นำตัวคนก่อเหตุมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับชื่อนางสาวชามีนาอายุสามสิบสองปีนะครับ
ผู้ต้องหาบอกว่าเป็นหนี้นะฮะเป็นหนี้จากการไปกู้ยืมเงินมา
เพื่อเอามารักษาตาให้กับแม่กู้มาเจ็ดหมื่นใช้คืนไปสองหมื่น
เหลือห้าหมื่นเจ้าหนี้เนี่ยตามทวงเงินอยู่ค่ะก็เลยกลัวว่าคนที่บ้าน
คนในครอบครัวจะไม่ปลอดภัยจึงตัดสินใจหาเงินด้วยวิธีนี้
ก็คือจะมาเอาทองเนี่ยฉกทองเขาเพื่อจะเอาทองไปขายต่อ
ผู้ต้องหาบอกว่าเป็นห่วงพ่อกับแม่ด้วยนะครับที่ต้องผ่าตัดรักษาดวงตา
แล้วต้องเลี้ยงดูลูกอีกเธอมีลูกอายุหกขวบนะ
แล้วพ่อกับแม่อายุก็เจ็ดแปดสิบแล้วนะครับไม่รู้ว่าคือจะมีชีวิตอยู่ได้อีกนานเท่าไหร่
ก็ไม่รู้จะทำยังไงเลยตัดสินใจทำแบบนี้
แต่ทุกครอบครัวมันก็มีปัญหาทั้งนั้นแหละใช่ไหม ก็เข้าใจในความเดือดร้อนของอดีตครูคนนี้
แต่การแก้ไขปัญหาหาทางออกด้วยวิธีนี้มันก็ไม่ถูกต้อง
สุดท้ายเนี่ยมันก็จะหนักกว่าเดิมนะฮะเนี่ย
เคยเป็นครูอัตราจ้างของโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งที่อำเภอธวัฒน์บุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนี่แหละ
แต่เป็นครูได้เดือนเดียวครับ ก็ลาออกมาทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ
เพิ่งลาออกมาได้แค่สองสัปดาห์นะฮะแล้วก็มาก่อเหตุเลย ค่ะ
ศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับดรคันชิต วรรณชาท่านบอกว่าเคยดูแลครูคนนี้นะฮะ
ตอนที่ยังทำงานอยู่ วันนี้ก็เลยมาให้กำลังใจนะครับ
หลังจากทราบข่าวอดีตครูสาวคนนี้เนี่ยบอกว่าไม่สามารถหาทางออกให้กับชีวิตได้
ก็เลยลงมือก่อเหตุ ซึ่งทางดรคันชิตก็เลยบอกไปว่า
เอายังไงก็ไปรับโทษก่อนนะกับสิ่งที่ทำเอาไว้
หลังจากพ้นโทษออกมาก็ขอให้กลับตัวกลับใจเป็นคนดี

สาวคนนี้ก็คือข้อหาวิ่งราวทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะหรือพาทรัพย์นั้นไป
หรือเพื่อสะดวกต่อการหลบหนีการจับกลุ่มนะครับ
ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช โหวตได้ตั้งแต่ สิบหก มกราคม ถึง สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศรายชื่อผู้โชคดีวันที่ หนึ่ง มีนาคม